และพลิกโฉมโดยอีกหนึ่งบุคคลสำคัญก็คืออดีตนักการเมืองชื่อดังอย่างคุณเนวินชิดชอบ
ที่ในวันนี้นั้นเขาผันตัวเองมาเป็นประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
พลิกฟื้นจังหวัดบุรีรัมย์ให้กลายเป็นเมืองแห่งกีฬา เป็นเป้าหมายสำหรับนักเดินทาง
ไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวมาเดินทางไปร่วมชมกีฬาไปแข่งขันกีฬาต่างๆ
ความฝันและความตั้งใจรวมถึงมุมมองแง่คิดต่างๆของผู้บริหารที่ชื่อว่า
เนวินชิดชอบนั้นเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันในถอดสูตรครับ
พื้นที่กว่า สองพัน ไร่ถูกต่อเติมทีละเล็กทีละน้อยตามฝันของเนวินชิดชอบ
หรือเมืองสุขภาพดีของคนบุรีรัมย์และเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลก
เลือกบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในห้าจุดหมายปลายทางในอีกสิบปีข้างหน้าค่ะ
สปอร์ตทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเพื่อให้มันเป็น sport city นะครับ
สำหรับคนที่มาดูกีฬามาเล่นกีฬามาฟื้นฟูร่างกาย
เพราะสนามยิงปืนเราก็ทำแล้วเราก็มีสนามยิงปืนนะครับ
เรามีสนามแข่งรถเรามีสนามแข่งมอไซค์
และก้าวสำคัญต่อไปของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ทีมฟุตบอลที่เขาสร้างขึ้นจะต้องติดหนึ่งในห้าของเอเชียภายใน สาม ปี
แม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยเสียประตูให้คู่แข่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์
นับตั้งแต่เริ่มทำทีมนี้มา หก ปี
ต้องบอกว่าดีเราจะได้ตื่นสักทีหนึ่ง
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าเรา

นึกออกไหมเราเก่งเราฟิตวันนี้ก็ อ่า
เราจะได้รู้สักทีว่าเออ เรายังฟิตไม่ถึง
ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในสามปีจากนี้ไปผมต้องไปให้ถึง

ถือว่ายากลำบากไหมก็ยากลำบากแต่ว่าต้องพยายามทำให้ได้
เพราะผมรู้ดีว่านี่คือความหวังและความคาดหวัง
ผู้เล่นจะแกร่งได้ต้องมาจากการฝึกฝนสามัคคี
เนวินมองว่าต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่เด็ก
คัดเลือกเด็กทั่วประเทศมาขัดเกลา
คนโง่เล่นฟุตบอลโง่รู้ไหมลูก

กำลังใจสำคัญก็คือครอบครัวชิดชอบ
ที่เดินไปด้วยลมหายใจเดียวกัน
เพราะทุกวันนี้ชีวิตของครอบครัวชิดชอบ

นักฟุตบอลก็อยู่กับผมเหมือนพ่อกับลูก
เหมือนพี่กับน้องนะครับ
สตาฟโค้ชก็อยู่กับผมเหมือนพี่กับน้องนะครับ
แฟนบอลก็เหมือน พี่น้องกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ สักห้าเปอร์เซ็นต์มั้งของครอบครัว
แต่ว่าไอ้ที่เป็นกิจกรรมร่วมกัน

อือหือทุกลมหายใจ
การเปิดโลกกระทัดตามแบบฉบับวิถีใบเกอร์

ที่กลายเป็นวิถีชีวิตของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ได้อยู่คนเดียวมีความสุข

เวลาขี่มอไซค์เนี่ยไปตามถนนเนี่ย

เราก็จะเห็นแค่สุวรรณภูมิ
บุรีรัมย์หรือกรุงเทพบุรีรัมย์ เราเราไม่

นั่งรถยนต์มีคนขับเราก็หลับ
จากอดีตสู่ปัจจุบันในมาตรใหม่
กับชุดเสื้อกีฬากางเกงขาสั้นและรองเท้าผ้าใบ
ลบภาพนักการเมืองที่น่าเกรงขาม
การใช้ชีวิตที่สบายในลุคแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เชื่อและภูมิใจที่ทำให้ทุกคนรักและศรัทธาเขา
ในนามนายเนวินหรือลุงเนวิน
มากกว่าวันที่มีตำแหน่งทางการเมือง

เสื้อบอลกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ

กับสมัยใส่สูทผูกไทตอนที่เป็นตำแหน่งพนะท่านค่ะ
สองชุดเนี้ยเขามีอำนาจหรือว่ามีการที่คนจะเคารพคุณเนวินเนี่ย

เวลาคุณเชิญคนเนี่ย คุณเชิญที่ตัวคน
หรือว่าคุณเชิญที่ เครื่องแต่งตัวของคน
ก็สำหรับผมมันชุดที่มีเกียรติสำหรับผมก็คือชุดนี้ ชุดนี้

ชุดที่ แฟนบอลบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์ รักผม
แล้วก็ศรัทธาในตัวผมก็ชุดแบบนี้แหละ
ใครจะรู้ว่าผู้ชายสูงใหญ่
ที่ขลุกตัวเองอยู่แต่ในสนามกีฬา

จะมีมุมใส่ใจเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพคุมแป้งนะคะ

คุณจะกินเนื้อสักเท่าไหร่
ควรจะกินผักสักเท่าไหร่ต่อวัน

เวลาไปนั่งโต๊ะจีนก็แบบ ไม่ไหว
โอ้โหกว่าจะเสิร์ฟทีละคอร์สทีละคอร์ส
กว่า จะเสร็จ แม่งเยอะรำคาญยุ่งยากพิธีการเยอะนะครับ กว่าจะจบ
จานเดียวไปกินอะไรที่ไหนก็ขอจานเดียว
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ความสำเร็จนี้ทำได้ไม่ยาก
เพียงแค่ใช้ความรักและใส่ใจ
แม้จะหมดแรงกายแต่ก็ยังมีแรงคิด
ส่งต่อให้ลูกหลานเมืองบุรีรำ
ช่วยกันสารฝันสร้างอาณาจักรบุรีรำ
เพราะที่นี่คือลมหายใจของผู้ชายนักสร้าง

กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน